คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการจัดงานแต่งงานกันหน่อยค่ะ

แต่ก็เข้าใจว่าคือมันยุ่งไงมันมีหลายอย่าง

เขาจัดงานแต่งงานที่ปากช่องที่โคราช

ก็มีข้อตกลงอะไรกันเสร็จสับเรียบร้อย
แต่พอถึงวันงานจริงถึงหน้างานเนี่ย

ขันหมากก็ไม่ครบอะไรอย่างนี้นะ
มงผ้าม่านอะไรมันก็ไม่เป็นไปตามตกลง

ทีนี้มาดูทั้งสองฝากฝั่งนะคะ

ตามตกลงคือจริงแล้วจะต้องจ่ายครึ่งหนึ่งก่อนมัดจำ

ขันหมากจะมีทั้งหมดสิบสี่อย่าง
ฝาโครงฝาครอบฝาครอบอะไรก็ไม่มี แล้วก็ในการจัดพิธีในช่วงงาน
เช้าเนี่ยไม่เห็นมี organizer มาดูสถานที่เลย ฉากตกลงกันไว้ ห้า เมตร
จัดให้จริงสามเมตรเอง ขาตั้งรูปก็ไม่มีรูปต้องวางกับ อืม
พื้นนะคะ ดอกไม้สดไม่มีเลยสักกระดอกมีแต่ดอกไม้ปลอมทั้งงาน
นี่เขาก็วงเอาไว้เนี่ยอันนี้มันขาดไปเนี่ยผ้าม่าน
เนี่ยก็ยับยับยับยับสั้นสั้นพรมปูพื้นก็ไม่มีงานเย็นเนี่ย
เริ่มหกโมงเย็นนะออร์แกไนเซอร์มาถึงบ่ายสามอะ อ้างว่ารถติด ครับ
แล้วก็บอกว่าบ่าวสาวช่วยขนของมาให้ด้วยนะ ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว
คนช่วยช่วยขนของมาด้วยมาใช้งานเย็น
โมงไฟอะไรก็ไม่มีอันนี้เป็นมุมของเจ้าสาวที่เขาโพสต์บอกนะคะ
ครับ ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปค่ะที่อำเภอปากช่องนครราชศรีมา
ก็ไปคุยกับเจ้าสาวนะคะก็เจ้าสาวหมาดเลยล่ะ
คุณสุกัญญาทรงกลิ่นอายุยี่สิบแปดเขาก็เลยเล่ารายละเอียดให้ฟัง
แต่ไม่เคยคุยกันรุ่นน้องเนี่ยเป็นคนแนะนำให้เนี่ยค่ะ
ก็อย่างที่บอกล่ะว่า เจ็ดหมื่น ตกลงกันชัดว่าอะไรยังไงบ้าง
ตอนแรกต้องจ่ายมัดจำแล้วก็ค่อยจ่ายทีหลัง
เหลืออีกสองหมื่นบาทก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวเสร็จงานค่อยจ่ายนะสองหมื่นเนี้ย
บอกว่าหลังจากเสร็จพิธีเช้าก็เปลี่ยนชุดเตรียมพิธีตอนช่วงตอนเย็น
แต่พอไปถึงตกใจมากงานเย็นเนี่ยเวทีไม่มีอะไรเลย

ไม่มีดอกไม้มีแค่ผ้าม่านคลุมสั้นไม่มีพรมทางเดินด้วย

มีแค่อุโมงที่ใช้ผ้าสีขาวยับพาดไว้กับโครงเหล็ก
แล้วก็เอาดอกไม้จากงานเช้ามาใช้ซ้ำในงานเย็น
ไม่มีกรวยโปรยดอกไม้เปิดตัวบ่าวสาวด้วยเธอบอกว่าตลอดทั้งวันเนี่ยฝนตก
มากเธอก็เลยไม่มีเวลาไปดูความเรียบร้อยของงานพอเสร็จงาน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ ออแกไนซ์ก็มาเก็บข้าวของ

เธอก็เลยบอกไปว่าอีกสองหมื่นไม่จ่ายนะ
เพราะว่าที่ตกลงกันไว้เนี่ยมันไม่ครบเลยสักอย่างหนึ่ง
แต่ออร์แกไนท์บอกว่าขอเพิ่มอีกหมื่นนึงได้ไหมล่ะ
ไม่ต้องสองหมื่นก็ได้ขออีกหมื่นนึงเป็นหกหมื่น

แล้วเธอก็มาไล่ดูรูปเพื่อนที่ไปร่วมงานก็ถ่ายรูปกันใช่ไหม
ก็ส่งไลน์มาให้เธอดูเธอบอกว่า
โอ้โหมันไม่เป็นไปตามตกลงเลยอะ

เพื่อนก็เลยส่งรูปมาฟ้องมาเล่าให้ฟังว่า
มันไม่ครบนะมันไม่สวยงามอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยค่ะ

ขอเงินคืนเธอบอกว่าทางบริษัทอ่านไลน์นะ
แต่ไม่ตอบเธอก็เลยตัดสินใจ
ก็คือจัดงานตกลงกันเจ็ดหมื่นแต่ว่า
จ่ายไปแล้วห้าหมื่นคือเขาทยอยขอให้โอนให้

บาทครั้งที่สองหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครั้งที่สาม
ครั้งที่สี่นี้คือวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้มาเอาเงินสด
บอกว่าจะขอไปซื้อดอกไม้สดกับ
พวกของจัดขันมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
คิดว่ามันไม่คุ้มอะค่ะก็เลยจะฟ้องร้องขอคืน

ก็เท่าไหร่ก็ได้ให้เขาคือให้เขามีน้ำใจเสนอมาให้เราก็ได้ว่าขอคืนเท่านี้ได้ไหม
ขอให้เขามีน้ำใจค่ะเสนอมาว่าเออยังไงก็ได้หรือ

งานหมดไปแล้วหรือขอให้มาคุยแต่นี่ทักไปคือเขาไม่ตอบไม่พูดไม่อะไรคือไม่มีการตอบสนองอะไรเลยก็เลยว่าเออนั่นแหละก็เลยโพสต์เลยค่ะ นี่แหละครับ
วันนี้เธอเองก็เข้าไปแจ้งความที่สพนสาหร่าย

เรื่องนี้ก็แน่นอนต้องถือเป็นอุทาหรณ์นะ
ซึ่งก็บอกเพียงว่ายังไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์

เพราะว่านางสาวสุกัญญาทำให้เสียชื่อเสียงเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
พร้อมชี้แจงด้วยว่าการจัดงานดังกล่าว
จัดขึ้นตามข้อตกลงที่คุยกันตั้งแต่แรก
แต่สิ่งที่ยอมรับว่าเป็นข้อผิดพลาดของตัวเอง
ก็คือขันหมากขาดไปแปดถาด

เพราะว่าวันงานฝนตกลงมาหนักหน่อย

ก็ได้มีการสอบถามเจ้าสาวแล้ว
ในพิธีเช้ามีรูปที่อัดมา

มีเพียงรูปถ่ายที่นำไปใช้งานเย็น
ก็เลยไม่ได้เตรียมขาตั้งรูปไปให้

มีวงดนตรีมาเตรียมพื้นที่ด้วย

แต่ก็นำผ้าม่านไปปิดบริเวณ

ส่วนที่ฝั่งเจ้าสาวโพสต์รูปผ้ามั่น
ไม่เป็นระเบียบนั้นเนี่ยเพราะหางเครื่อง

วิ่งผ่านผ้าม่านผ้าม่านมันก็เลยยับยู่ยี่หน่อย

ทั้งหมดทั้งมวลมีการสอบถามความพึงพอใจ

ไม่มีปัญหาอะไรถ้ามีการชี้แจง

ถ้าจะยกเลิกก็จะมีการคืนเงินให้ทั้งหมด

ไปจัดสถานที่ก่อนงานจริง๑วัน

ไม่ใช่สี่ทุ่มตามที่มีการบอกกันไป

ตามที่ฝ่ายเจ้าสาวอ้างเอาไว้
ก็ได้สอบถามเจ้าสาวแล้วว่า
ถ้าใช้ ห้า เมตรแบบที่ตกลงกันเนี่ย
ความยาวมันจะเลยไปถึงประตูบ้าน

ฝั่งเจ้าสาวก็บอกว่าไม่เป็นไร

ทำงานมาร่วมสิบปีไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้

ยอมรับว่ามีผลกระทบอย่างมาก
เพราะว่าบ่าวสาวบางคู่

อันนี้เราก็ฟังเสียงทั้งสองฝ่ายนะฮะ